คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้วันแม่แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องถึงสามวัน
แน่นอนครับหลายคนตอนนี้กำลังคิดวางแผน
พาคุณแม่ท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
แต่หนึ่งเรื่องที่ต้องตรวจสอบเป็นพิเศษก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าหลังจากนี้ฝนจะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
โดยถ้าหากเราดูกราฟิกคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสม
อยากให้คุณผู้ชมดูพื้นที่สีเขียวครับ
เป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคตะวันออก

เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกเยอะขนาดนี้เกิดจากสองปัจจัยด้วยกัน
อย่างแรกก็คือร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมที่ตอนนี้เลื่อนลงมา
ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่
ปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้น
แรงแบบนี้นอกจากจะทำให้ฝนตกกระจายตัวในหลายพื้นที่แล้ว
ยังส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นลมนะครับ
ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง

เพราะว่าคลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
เป็นแบบนี้แล้วชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือนั้นต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษ
จากเรื่องของคลื่นลมแล้วอีกหนึ่งคลื่นที่ต้องมาย้ำเตือนกันนะครับ
เป็นคลื่นที่ในทุกปีเราจะเห็นภาพข่าวว่ากลืนกินชีวิตผู้คนนับไม่ทั่วเลยทีเดียว
คลื่นที่ว่านี้มีชื่อเรียกว่าคลื่นดูดนะครับ
คลื่นนี้จุดไหนเป็นจุดเสี่ยงบ้างเกิดจากอะไรฟังดีๆนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าชาวบ้านก็จะเรียกคลื่นแบบนี้ว่าคลื่นดอกเห็ดนะครับ

และแนวปาการังที่อยู่ใต้น้ำกิดขวางทางน้ำ
ทำให้กระแสน้ำนั้นมีการแยกออกเป็นสองทิศทาง

ก็จะมีการไหลม้วนเจอกันก่อนไหลลงทะเลอย่างรวดเร็วนะครับ

กระแสน้ำก็จะดูดให้จมลงใต้ทะเล

จำไว้นะครับว่าห้ามไหว้ถวนน้ำเด็ดขาด
เพราะว่าจะหมดแรงจนอาจจะทำให้เสียชีวิตได้
ให้ไหว้ออกไปด้านข้างขนานกับฝั่ง
หรือว่าลอยตัวให้ไกลออกไปจากกระแสน้ำ
พ้นจากแรงดึงดูดแล้วค่อยไหว้ไปทางด้านข้างนะครับ

เพราะว่านั่นคือบริเวณชายฝั่งที่จะทำให้คุณรอดได้นะครับ
วิธีสังเกตก็คือบริเวณที่มีคลื่นลักษณะดังกล่าว
กระแสน้ำบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีสีขุ่นนะครับ

และถ้าหากจุดไหนมีแบบนี้เนี่ยนะครับต้องระวังเลยทีเดียวนะครับ

มีหกหาดด้วยกันนะครับที่เน้นย้ำ
เพราะว่าเกิดคลื่นลักษณะนี้บ่อยประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
ฝั่งอ่าวไทยสองหาดก็คือหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรี
หาดแม่ลำพึงจังหวัดระยอง

ก็ได้แก่หาดกะตะหาดกะรน
หาดป่าตองแล้วก็หาดสุรินจังหวัดภูเก็ต
พื้นที่เหล่านี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
ต้องระวังแล้วก็เฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมสภาพอากาศไทยต่าง
มาย้ำเตือนสำหรับใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวเดินทาง

โดยเฉพาะการทำกิจกรรมทางทะเลครับ
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ